ช่วยดูภาพในคลิปนี้หน่อยนะฮะว่าเป็นการถอยรถมาตั้งใจชน
หรือเขาไม่รู้ว่าเขาถอยรถมาชนรถคู่กรณีเพราะว่ามันมีการตัดหน้ามีการบีดแตร่
แต่คนที่ตัดหน้าเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมแล้วพฤติกรรมเป็นยังไงไปดูครับ

คันที่เขามีกล้องเนี่ยเป็นกระบะนะฮะเพราะว่าก็เห็นเห็นว่าน่าจะสูง
คันหน้าก็คือเห็นชัดเจนว่ารถอะไรทะเบียนอะไรสีอะไรเห็นหมดพฤติกรรมเห็นหมด ค่ะ
สุดท้ายต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างแยกย้ายเพราะอะไร
รถที่เขาถูกถอยชนเขาเกรงว่ารถคันหน้าอาจจะมีปืนหรือเปล่า
ถ้าตามไปเดี๋ยวจะมีเรื่องหนักกว่านี้หรือเปล่าก็เลยอะไม่เป็นไร
ปล่อยผ่านไปแล้วเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงโซเชียลนะครับเห็นหมดทุกอย่าง
นะมันเกิดจากการที่ว่าคือรถกระบะเนี่ยขับมาใช่ไหม
รถเก๋งสีขาวปาดหน้ากระบะก็เลยบีดแตรเป็นการเตือน
แต่เก๋งเนี่ยไม่ยอมรับผิดว่าตัวเองปาดหน้าเขาเบรกจะให้เขาชนถอยหลังมาชนเขาอะไรแบบนี้
ก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมาพอคนที่เขาโดนชนเขาโพสต์คลิปนี้ไป
โอ้โหชาวเน็ตก็ทำงานไหวทำงานเก่งมาก
ขุดคุยจนไปเจอว่าเจ้าของรถคนนี้เป็นผู้หญิงครับ
ผู้หญิงคนนี้ทำงานในนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งอยู่ที่บางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา
พอเป็นเรื่องเป็นข่าวเป็นคลิปออกไป
เจ้าตัวผู้หญิงไปโพสต์ในโซเชียลนะโพสต์ข้อความติดต่อไปยังผู้เสียหายนี่ครับพี่คะเมื่อคืนหนูขอโทษจริงๆหนูไม่รู้ว่าถอยชน
จริงเบอร์โทรหนูนะคะตึ๊ดคำว่าไม่รู้ว่าถอยชนเนี่ยกับภาพที่เห็นเนี่ยมันขัดแย้งกันไหม

คำถามคือถอยทำไมเพราะหน้ารถคุณไม่มีรถขวางอยู่เลย

แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่ถอยมาเขาก็ยินดีชดใช้
ค่าเสียหายให้กับรถกระบะคันนี้นะครับ
เอาเป็นว่ามันเป็นเหตุการณ์หัวร้อนที่เกิดขึ้น
แล้วก็เลยเอาคลิปนี้มาฝากสุดท้ายเนี่ย
ใจเย็นเหตุการณ์มันจะไม่เกิดเลยนะครับค่ะ